ซึ่งเราคิดว่าเป็นว่าที่โค้ชทีมชาติไทยคนใหม่แน่นอน
แต่ว่าเมื่อวานนะครับตั้งแต่ในช่วงเช้าเนี่ยมันก็มีกระแสข่าวนะครับ
ที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายสับสนก็คือสื่อญี่ปุ่นแล้วก็สื่อไทย
แต่เขาสามารถพูดได้เพราะว่าสัญญายังไม่ได้เซ็นแต่ล่าสุดเนี่ยนะครับ
เกี่ยวกับประเด็นที่ว่ายังไม่เซ็นสัญญาหรือว่าตอบตกลงคุมทีมชาติไทย
ซึ่งในบทสัมภาษณ์ทั้งหมดมันก็สามารถที่จะตอบได้
เพราะว่าการเซ็นสัญญาก็ยังไม่เกิดขึ้นจริง
นะครับตามสไตล์ของคนญี่ปุ่นถ้ายังไม่ชัดเจนเขาก็ยังไม่อยากพูดนะ
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลกับทางนิชิโนะเนี่ยมันก็ทำให้ทางฝั่งของทางญี่ปุ่นเนี่ยมั่นใจว่ามีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นแล้วแต่เรื่องของภาพก็ตอบไปแล้วนะครับว่าทางนิชิโนะเนี่ยเขาก็รับทราบนะครับว่าสื่อ อย่างเป็นทางการของสมาคมนั้นก็จะนำไปเปิดเผยนะครับแล้วก็บอกไปแล้วด้วยว่าจะเอาไปใช้ในการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับตำแหน่งว่าที่กุน

สัมภาษณ์จริงของนิชิโนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้เราทราบแล้วว่าอ๋อข่าวนี้อาจจะมีการใส่สีตีไข่เพิ่มเติมเข้าไปด้วย ซึ่งวันที่กลับถึงญี่ปุ่นเนี่ยมีนักข่าวเพียงแค่คนเดียวครับที่ไปรอที่สนามบิน และนิชิโนะเนี่ยก็ตอบตามมารยาทของคนญี่ปุ่นเพียงแค่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เซ็นสัญญาจึงไม่ขอพูดอะไรมาก และยังไม่รู้ว่าจะมาไทยอีกครั้งเมื่อไหร่ และเพิ่งกลับมาถึงแต่ไม่มีการบอกว่าจะไม่เซ็น

ตัวเองสนใจที่จะรับงานคุมทีมชาติไทยอยู่แล้วครับ